ชาวบ้านเขาค่ะเขาไปตกปลากันมา
แล้วเขาตกได้ปลาบึกน้ำหนักตั้งร้อยกิโลกรัมคุณผู้ชม
ไม่รู้เขาทำได้ยังไงตามชาวบ้านไปดูวิธีการดีกว่า
กลับไม่ได้ครับกลับเดี๋ยวกระชากหล่นน้ำเลยต้องมีตะขอปล่อยปล่อยเนี่ยมาผูกเชือกป่ะ ผูกผูกเชือกผูกไปแล้ว ปล่อยเชือกเลย ดูแรงดีนะ ผ่านที่อุณหภูมิ
โอ้โห นี่แค่หางนะคุณผู้ชมดูดิ
บอกเลยไม่ธรรมดานะจ๊ะเพราะว่านุ่มทั้งหกคนนี้
เขาต้องมารวมพลังกันจับเจ้าปลาบึกไซยักษ์กลางแม่น้ำเจ้าพระยา
อยู่บริเวณหลังที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
คุณดูนะตัวใหญ่มาก
หนุ่มเขาใช้เรือสองลำลอยไปตามลำน้ำเจ้าพระยา

เพื่อยื้อยุดสู้แรงกับเจ้าปลาบึกค่ะ
จนกระทั่งมันอ่อนแรงหมดแรงลอยตัวแล้วหางมันโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ
จากนั้นนะคะเขาใช้ปืนยิงปลาก็คือยิงไปที่หางปลาบึก
แล้วก็ช่วยกันลากขึ้นเรือมาแล้วก็นำเข้าฝั่งแบบนี้

ซึ่งก็พบว่าปลาบึกตัวนี้มีความยาวถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะคะ
แล้วน้ำหนักกว่าร้อยกิโลกรัมค่ะ
โอ้โหแต่คุณผู้ชมต้องบอกอย่างนี้ว่ามันเป็นวิถีชาวบ้านเขานะ
ทางด้านคุณประจักษ์กิมไลท์ชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
เขาก็มีอาชีพขี่รถสำล้อรับจ้าง
เขาเล่าให้ฟังว่าโอ้คุณดูความสูงความยาว
เท่าตัวคนผู้ชายคนนึง
แต่น้ำหนักใหญ่กว่าคุณชนะอีก
คือเขาบอกอย่างนี้ว่าเขากับเพื่อนรวมตัวกันมาตีเบ็ดระแวง

ก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าจะตกได้ปลาบึกตัวใหญ่ยักษ์แบบนี้
กว่าจะจับขึ้นมาได้โอ้โหหกคนเขาบอกแทบหมดแรงเหมือนกันนะ
ซึ่งหลังจากที่เอาปลาบึกขึ้นมาบนฝั่งแล้ว
ก็มีการติดต่อพ่อค้าให้มารับซื้อปลาบึก
เพื่อจะนำเงินที่ขายปลาบึกมาแบ่งกันนะคะ
ก็คือปลาบึกตัวใหญ่มันก็ขายได้ราคาดีนั่นแหละคุณผู้ชม

เอาเป็นว่าไม่ดราม่ากันไปนะมันเป็นวิถีของเขานะ
เดี๋ยวเขาก็มีช่วงเทศกาลที่จะปล่อยพันธุ์ปลา
ลงสู่บ่อกันอีกครั้งลงสู่แม่น้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคุณผู้ชม
โอ้จับได้ปลาตัวขนาดนี้

มันไม่ใช่ทุกคนจะจับได้นี่ดิฉันตกมาสามวันแล้วเนี่ย
แล้วปลาขนาดนี้มันไม่ใช่ปลาบึกแล้วค่ะ
มันคือปลาบึก
มันใหญ่มากคุณผู้ชม